ตำรวจสพโคกชะงายพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทธลุง
ก็ไปตรวจสอบคลองชลประธานนาท่อมในตำบลนาท่อมจังหวัดพัทลุงนะคะ
โดยตำรวจได้รับแจ้งว่าพบรถจักรยานยนต์จมอยู่ในคลอง
และพบศพของนายนัตติโชธธรรมเพชรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
จมอยู่ใต้น้ำลึกประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร
นางโสพิษคงห้อยเจ้าของร้านอาหารริมคลอง

เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยก็กลับมาจากตลาดเตรียมจะเปิดร้านอยู่แล้ว
มาก็เห็นรถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยมันจมน้ำอยู่ฝั่งตรงข้าม

ก็ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เล่นเล่นหลังจากนั้นล่ะค่ะ
เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเธอคิดว่าเอ๊ะใครโทรมา
โทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาดูอ้าวก็ไม่มีคนโทรมานี่

ก็เลยลองเดินตามไปเรื่อยเลยค่ะตามเสียงไปเรื่อยเรื่อย
ข้ามไปถึงอีกฝั่งคลองตรงบริเวณที่รถจมน้ำนั่นแหละ
พอถึงตรงนั้นเนี่ยเสียงโทรศัพท์ก็เงียบไป
แล้วพอเธอมองลงไปในน้ำสิ่งที่เธอเห็นก็คือส้นเท้าของคน

เราไม่มีเบอร์เขาเราไม่รู้จักเขา

ตามหาตามเสียงโทรศัพท์ เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนโทร Messenger
โทรไลน์เหมือนโทร แต่ว่ามาดูของตัวเองแล้วมันไม่

ก็เดินเดินไปถึงตรงว่าที่จุดที่ว่าเขาตกครั้ง
นั้นแล้วก็ เดินลงมาใหม่มาดูใหม่ก็มาคอยดูก็เห็นเท้าเขาตอนนี้ได้ไปเรียกคน
หลังจากที่เจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมา
พอนางโสพิษได้ยินแบบนั้นเขาบอกขนหัวลุกเลยค่ะ
คิดว่าผู้ตายคงจะส่งสัญญาณให้มาเจอแน่
เพราะว่าเธออยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเอาไว้
ทีนี้สอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็รู้มาว่า
ก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นวันก่อนเนี่ยผู้ตายไปเที่ยวบ้านเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกัน
จากนั้นประมาณสักสองทุ่มก็โทรศัพท์บอกแม่บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนที่อำเภอควนขนุนนะ
แต่สุดท้ายมาเจออีกทีก็กลายเป็นศพแล้ว
ตำรวจคาดว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะขี่รถด้วยความเร็วจนหลุดโค้งแล้วก็ตกลงไปในคลอง
และระหว่างที่รถเสียหลักตกลงไปตัวคนอาจจะไปกระแทกกับขอบปูนจนสลบ
ก็เลยทำให้จมน้ำจนเสียชีวิตก็เป็นไปได้นะคะ